ไปดูแมลงแปลกบ้างดีกว่า
มันเป็นตัวที่เรียกว่าอำพรางได้เนียนมากจริง
ตัวนี้ไม่มีใครเห็นถ้าไม่สังเกตให้ดีค่ะ
คุณผู้ชมบอกเลยว่านี่ก็เป็นอีกหนึ่ง
ปรากฏการณ์ตามธรรมชาติที่ไม่ค่อยพบเจอ
แต่ว่าพอเห็นแบบนี้แล้วนี่นะคะ
กลุ่มจิตอาสาเขาก็ต้องมาดูเลยค่ะ
เพราะตอนที่เขากำลังกวาดลานวัดวังดอกไม้ตำบลสาริกาอำเภอเมือง

เขาเนี่ยสะดุดตากับแมลงชนิดหนึ่ง
ลักษณะของมันค่อนข้างแปลกตา
มีหกขาทุกสัดส่วนของร่างกายลักษณะเหมือนใบไม้
สังเกตให้ดีจะมีเยื่อใบไม้หุ้มเป็นกรอบ เออเฮ้ย
ปีกของมันคล้ายกับใบฝรั่งมีสองใบซ้อนกันอยู่
นั้นรวมแล้วเนี่ยมันจะมีสี่ปีก
ความยาวจากหัวถึงหางประมาณแปดเซน
เขาบอกโหไม่ค่อยเห็น
แล้วแทบจะไม่เห็นเลยถ้าเกิดมันไม่ขยับ

ไปถามผู้ที่พบเจอแมลงตัวนี้ค่ะ
คุณสมพิษศรีงามอายุห้าสิบเอ็ดปี
บอกนักข่าวว่าโอ้ยกวาดพื้นอยู่ดี
วาดใบไม้อยู่รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมใบไม้ใบนี้

มันขยับได้พอผ่านไปขยับได้อีก
ก็เลยเห็นว่าอ้าวไม่ใช่ใบไม้แล้วแบบนี้
มันน่าจะเป็นสัตว์อะไรอย่างหนึ่งแน่นอน
ซึ่งเกิดมาเขาบอกไม่เคยเจอเลยมาก่อน
ก็เลยเรียกเพื่อนที่เป็นจิตอาสาอยู่แถวนั้น
ให้มาดูหลายคนโอ้โหจริงด้วยเหมือนใบไม้มากเลยนะ
พอสังเกตดูหัวดูขาดูตาดูปีกมันเรียบร้อยแล้ว
ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติค่ะ

ที่คาดว่ามันจะไม่โดนทำร้ายไม่โดนเหยียบนั่นแหละ
คุณชิสาน้องใบตอง แขนขามันก็ดูเป็น ใบไม้นะ ค่ะ เป็น ใบไม้ไป

ก็เลยไปสืบค้นข้อมูลเชื่อว่าแล้วคุณผู้ชมหลายท่านรู้อยู่แล้ว
หรือบางท่านอาจจะยังไม่ทราบชื่อของมัน นี่คือตั๊กกะแตนใบไม้นะคะก็สมชื่อเลยค่ะว่ามันเหมือนใบไม้จริงๆมัน
เนี่ยจะใช้ความเหมือนใบไม้ในการพรางตัวเพื่อหลบหนีศัตรู ก็เลยทำให้สัตว์นักล่า
จะเป็นงูเป็นสัตว์ที่ชอบกินแมลงเนี่ยมองไม่เห็นมัน
แล้วตามปกติตั๊กกะแตนใบไม้ก็จะกินพืชเป็นอาหาร
โดยเฉพาะใบฝรั่งและใบตะแบก
ดังนั้นลักษณะตัวของมันก็เลยเหมือนใบฝรั่ง
ค่อนข้างเหมือนใบฝรั่งใบเล็กนะคะ
มันเป็นความสวยงามทางธรรมชาติจริงนะ
ที่ที่อุดมสมบูรณ์ไม่ค่อยมีการใช้สารเคมีกำจัดศัตรูพืชนะคะแต่จริงแล้วสามารถพบได้ทั่วทุกภาคของประเทศไทยจัดว่าเป็นสัตว์ป่าหายากนะคะมักจะอยู่ในพื้นที่ป่าที่อุดมสมบูรณ์ ดังนั้นเนี่ยถ้าเจอแบบนี้แสดงว่าพื้นที่นั้นอุดมสมบูรณ์นะ
จริง ช่วยกันดูแลรักษา มันตัวสีน้ำตาลน้ำตาลแบบใบไม้แห้งก็มี ก็มีที่มันอยู่กับพื้นอะ แล้วแต่
มันแล้วแต่พื้นที่ที่ไปเจอมันด้วยนะ แล้วแต่สายพันธุ์ของมัน นะตั๊กแตนใบไม้ก็มีหลายแบบหลายทรง
มาให้ดูกันแบบนี้นะคะเผื่อไปบังเอิญเห็นแล้วจะได้ไม่ต้องตกออกตกใจ
นี่ถ้ามันเข้ามาในสตูดิโอของเราก็ไม่เห็นเลยนะ

ถูกดูดสีกลืนไปหมดเลยพูดทำไม